กลับมาที่บ้านเรามาพูดถึงกรณีของนักบวชนักพรตฤาษีอะไรต่างๆ

ทุกวันหลายสำนักจริงเลยนะครับ

ธรรมดาแม่ชีถือว่าเป็นนักพรสหญิง
ในศาสนาพุทธฝ่ายเทลวาส
ก็ต้องนุ่มขาวห่มขาวแล้วก็รักษาศีลแปดนะครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะไปดูแม่ชีที่นี่
ปรากฏว่าห่มเหลืองยังกับจีวรพระ
เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับไปดูคลิปกันนะฮะ
ขอบคุณครับพระอาจารย์ขอบคุณครับ

เป็นคลิปที่มีการแชร์กันบนโลกโซเชียลนะครับ
ขณะที่แม่ชีห่มเหลืองคล้ายกับจีวรของพระสงฆ์
กำลังส่งน้ำและเชิญองค์เทวรูปสำคัญ
ประดิษฐานที่ประรำพิธีบวงสวง
อภิไทยโพธิบาทที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับ

เพื่อล้างอุบาตเหตุร้ายภัยร้ายแล้วก็โรคร้ายนะครับ

เขาก็มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเลยนะฮะ

ให้ชาวพุทธหลงเชื่อในทางที่ผิดอีกหรือไม่
เพราะปกติเราเห็นแต่แม่ชีที่อาจจะโกนหัว
แล้วก็ห่มขาวนะครับไม่เคยเห็นห่มเหลืองแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังสำนักปฏิบัติธรรมอาสม
พรมธาดาพุทธสถานครูบาไตรเทพจันทวันโนนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร

เห็นภาพแบบเมื่อกี้นะฮะแต่จริงอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
ก็สำนักตรงนี้อยู่ที่พื้นที่ตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองนะครับ
แล้วก็อยากจะตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏดังคลิปนะครับ
ก็พบว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขา
ประตูด้านหน้าปิดล็อกกุญแจอย่างแน่นหนาเลยคุณ
ติดป้ายประกาศไว้เลยนะฮะบอกว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาเด็ดขาด
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็สอดส่องมองเข้าไปนะครับ
ก็จะเห็นสิ่งปลูกสร้างแล้วก็รูปปั้นหรือว่าเทวรูปอยู่ภายในจำนวนมาก
แต่บรรยากาศเงียบสงบไม่เห็นมีใครอยู่เลย
สักคนหนึ่งนะฮะเหมือนไม่มีใครอยู่ในนั้นนะครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม
เป็นคนในหมู่บ้านแม่สอยวังน้ำหยาด
ตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็ถือปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด

ทีนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมสายศรัทธาจำนวนมากนะครับ
อันนี้คือเจ้าสำนักนะก็ถือว่าเป็นพระนะครับ
ส่วนแม่ชีในสำนักปฏิบัติธรรมดังกล่าว
ก็จะเห็นว่านุ่งเหลืองห่มเหลืองแทนการนุ่งขาว

เพราะคนแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้เห็นจนชินตาแล้ว
เห็นว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้คิดอะไรนะครับ
แต่คนในโลกโซเชียลเห็นแล้วบอกว่ามันไม่น่าจะปกตินะ
เปิ้นมีไอ้ก็ไม่ชีห่มเหลืองแต่กับคันเขาไปลง เมื่อมีแม่ชี เหลืองนี่กะ ก็เปิ้นเปิ้นเปิ้นเปิ้น
แต่งตัวอย่างทุกเจ้านี่กะ เปิ้นบวชแล้ว
อ๋อแต่ห่มเหลืองเนาะ ช่วงนี้มันปิดเนาะ ช่วงนี้มัน นะ
ปิดเนาะ ปิดแค่บนเผลอไปเข้าเข้าไปครับ อืม

อ๋อแต่ว่ามีแม่ชีห่มเหลืองนี่มีมีเนาะ มีมี

โอ้เหมือนปฏิบัติธรรมเนี่ยกัน
ไม่ได้ทำไม่ได้สักอย่าง
แต่ว่าเรื่องนี้นะต้องรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอีกครั้งนะครับ
ก็ไม่มีใครออกมาชี้แจงรายละเอียดนะครับ
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลก็ยังสงสัยอยู่
ก่อนหน้านั้นนะคุณเราก็นำเสนอหลายแม่ชีแล้วเหมือนกันนะ
ทั้งแม่ชีห่มแดงก็มีนะฮะแล้วคราวนี้เป็นแม่ชีห่มเหลืองนะครับ
ก็เดี๋ยวหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ